เรื่องรักใคร่ที่มันจบไม่สวยกันหน่อยดีกว่า
ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายออกมาพูดหลายคนบอกความสัมพันธ์คู่นี้ก็เหมือนจะจบลงเอยด้วยดี
สำหรับช้อนกับยิปซีเลิกรากันไปเหมือนจะเป็นเพื่อนกันได้
แต่พอฝ่ายหญิงออกมาออกสื่อเท่านั้นแหละค่ะ
สายการ์ดเลยว่าที่เลิกกันเนี่ยเพราะมือที่๓
คนก็พุ่งเป้าไปเลยค่ะที่น้องพิมพิมประพาตอนนี้ตกเป็นข่าวกิ๊กกักกันอยู่
แล้วก็เล่นละครด้วยกันกับช้อนจินดาโชธนั่นเอง
งานนี้พิมเองก็งานเข้าค่ะก็ต้องออกโรงชี้แจงพร้อมกับยืนยันด้วยว่า
เธอเนี่ยไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวเลยนะจ๊ะไม่ใช่มือที่สามของคู่นี้แน่นอน
ยังยืนยันความสัมพันธ์ของพิมกับช้อนว่าเป็นแค่พี่น้องที่ร่วมงานกันค่ะ ค่ะ
พิมไม่ได้มองว่าพี่เขามองแบบนั้นนะคะ
คือพิมไม่รู้ว่าคนที่ดูข่าวเขาจะแปลเป็นยังไงได้บ้าง
แต่ว่าพิมตอบได้แค่ส่วนของพิมว่าพิมบริสุทธิ์ใจและเราเป็นพี่น้องกัน
คนจะมองว่าเราเลิกพร้อมกันเพื่อที่จะมานี้หรือเปล่า
แต่ว่าพิมก็ตอบตามเดิมค่ะ
ตอนนี้พิมไม่ไม่พร้อมไม่พร้อมที่ที่จะคุยกับใคร
หรือว่าไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครจริงๆ

จะแต่งเป็นคอฟเวอร์เป็นอะไรนะ อารีนา ด้านล่างนั้นเป็นหุ่น ขี้ผึ้งใช่มาดามทุสโซนะคะ
ไม่ต้องแปลกใจค่ะ งานเดียวกัน แต่ว่างานเดียวกันที่พี่แจ๊คจะเมาส์คุณผู้ชมขา
ด้วยความว่าเออเจอใครมาด้วยล่ะเอสเตอร์สุปรีลีลาค่ะ
ด้วยความว่าเธอนะคะก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้รูปภาพของยิปซีคิริติ
ซึ่งเอสเตอร์เนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วเมื่อก่อนก็เคย
ไปฟังค่ะ
คืองานนี้ติดต่อมานานมาก
เป็นหลายอาทิตย์ก่อนที่จะมีข่าวด้วยค่ะ
หนูว่าอย่าโยงเลยค่ะมันนานมาก
แล้วคือหนูก็ไม่เกี่ยวอะไรด้วยแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่ห่างอาจจะเพราะว่าไม่ได้เห็นว่าถ่ายรูปด้วยกัน

แต่เพราะว่ามันมีข่าวคนก็เลยอาจจะ เป็นที่สังเกตมากกว่าปกติค่ะ ค่ะ งาน ค่ะ ใช อืม คือเอส เธอร์เองกับยิปซีเขาก็เป็น เพื่อนกันมาก่อนอยู่ แล้วนั่น่ เองนะคะส่วนตอนนี้เรื่องหัวใจของเอสเธอร์เขาก็ happy ดีกับหนุ่มเคน ภูมิภูมิเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปโยงเขา เข้าหาอ่ ดีตคนรักเก่าหรือว่า เรื่องราวพัวพัน คุณ เคนภูมิ ภูมิ ใช อา